ท่านผู้ชมครับ เรื่องของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่เนี่ย
คือคดีน้องชมพู่นี่จะปีงแล้วยังไม่คืบหน้านะฮะ
ยังไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่นะ
แต่ว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่เนี่ยโอ้โหคดีนี่หลายคดีอยู่ คดีเข้าอยู่
หลายคดีนะครับก่อนหน้านี้มาที่กรุงเทพมาที่บกปทศเนี่ยนะฮะ
บอกว่าถูกสื่อเนี่ยคุกคาม ชีวิตส่วนตัวหรือว่าเรื่องราวต่างนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะเอาเป็นว่าแต่วันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าลุงพลเนี่ย
ทนายความของลุงพลได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่บ้านลุงพลที่มุกดาหารนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะทนายสมเกียจโรจนะวรกมลนะครับ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกอยากจะขอแถลงให้ทราบนะฮะ
เกี่ยวกับคดีทุกสิ่งทุกอย่างทุกคดีของลุงพล

จะได้ไม่ต้องคอยถามหรือว่าคอยตามถามลุงพลหรืออย่างไรเนี่ยนะฮะทนายสมเกียรติบอกเดี๋ยวแถลงเอง เริ่มจากคดีรุกที่ป่าสงวนสร้างพญานาคและคดีตัดไม้ในพื้นที่ป่าสงวน
ซึ่งตอนนี้โอนไปอยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ ลุงพลกับยูทูบเบอร์คนหนึ่ง
เพิ่งไปที่ปทศมานะฮะเมื่อแปดเมษายน
ทนายสมเกียจบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะนัดหมายให้นำหลักฐานเนี่ยไปชี้แจงอีกครั้งนะครับ
แต่ได้ยื่นคำร้องขอให้ปทศโอนคดีกลับมาอยู่ที่สพกกตูม
เพราะก่อนหน้านี้สพกกตูมขึ้นคดีเอาไว้แล้วโอนไปให้ปทศ.
แต่ตอนนี้จะขอให้ปทศโอนมาที่กกตูมอีกทีหนึ่งนะฮะ
เนื่องจากตอนนี้มีสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่รุนแรงขึ้น
แล้วก็เป็นเรื่องความสะดวกในการเดินทางของลุงพลแล้วก็ยูทูบเบอร์ที่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมคดีด้วย
คดีทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวนะครับ
รวมถึงพยายามชิงทรัพย์นี่มีน้องนักข่าวที่แจ้งความเอาไว้นะฮะ
คดีนี้นะครับ แล้วก็คดีครอบครองไม้มะค่าแต้ด้วยนะครับ
อายการจังหวัดมุกดาหารนัดพร้อมเพื่อส่งฟ้อง ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ทั้งสองคดี

คือถ้าแยกส่วนสองเรื่องนี้
คดีทำร้ายร่างกายน้องฟ้าผู้สื่อข่าวนะฮะ
ทนายสมเกียจยืนยันว่าได้แนะนำลุงพลไปแล้วว่าให้รับสารภาพ
เพราะมองว่ามันเกิดการกระทำความผิดจริงและหลักฐานมันชัดเจน เนี่ยค่ะ
ทำร้ายร่างกายนะบอกให้ลุงพลรับสารภาพ
ส่วนที่ถูกแจ้งพ่วงไปด้วยคือพยายามชิงทรัพย์ที่จะไปแย่งมงแย่งไมค์อะไรเขาเนี่ย
เรื่องนี้หากอายการมีความเห็นสั่งฟ้องทนายสมเกียจบอกว่าจะขอต่อสู้คดีนะครับ
เพราะส่วนตัวมองว่าลุงพลไม่ได้ทำผิดตามที่ถูกแจ้งข้อหา
ส่วนคดีครอบครองไม้มะค่าแต้ เดี๋ยวต้องรอดูความเห็นของพนักงานอายการก่อน
ถ้าสั่งฟ้องก็คงต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาล โดยจะแสดงให้เห็นถึงเจตนาเป็นหลัก
ซึ่งทนายสมเกียจบอกว่าไม่มีความกังวลอะไรนะครับ
เพราะคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโทษปรับเท่านั้น
วางแนวทางการต่อสู้คดีไว้แล้ว ส่วนตัวลุงพลเองก็ไม่ได้กังวลอะไร
ส่วนความเห็นเรื่องของ อะไรชิงทรงชิงทรัพย์ก็เป็นเรื่องของอายการท่านไป
อะไรที่มันผิดก็ควรจะว่าไปตามผิดแต่อะไรที่ไม่ผิดก็ว่ากันไปตามไม่ผิด
คดีตัดไม้เนี่ยหรือคดีอื่นๆเนี่ย เออ มันไม่ใช่คดีที่ร้ายแรงถึงขนาดคล้ายๆยาบ้า
หรือว่าคดีฆ่าคนตายอะไรร้ายแรงขนาดนั้น
ผมเชื่อว่าในกระบวนการกฎหมายท่านมีมีเหตุอะไรหลายอย่างที่จะช่วยได้
คือไม่ใช่ว่าช่วยให้พ้นผิดหรืออะไรอย่างนั้นนะ

ก็คือคดีเจอเครื่องดักฟังที่เป็นกล่องดำในรถกระบะของลุงพล

ตอนนั้นแค่มาเปิดเผยนะฮะว่าเอ๊ะใครมาติดครั่งเครื่องดักฟัง
แล้วก็พูดไปถึงเรื่องความไว้ใจไม่ไว้ใจใครอะไรยังไงแบบนี้นะฮะ
แต่หมอปลามือปราบสัมภเวษีอดีตคนเคยรักของลุงพลเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้

เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้สืบสวนสอบสวน
ตัวหมอปลาหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ

ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของจริงนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็แค่ออกมาตั้งข้อสังเกต
ว่าคนที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นผู้ชาย
ส่วนเรื่องนี้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน ตำรวจเนี่ยประสานไปยังค่ายโทรศัพท์
เพื่อขอรายละเอียดเกี่ยวกับซิมการ์ดในเครื่องดักฟังแล้ว
คาดว่าคงได้ข้อมูลเร็วนี้ว่าซิมการ์ดเนี่ยเป็นของใคร
ใครเป็นคนจดทะเบียนใครเป็นคนใช้งาน
เพราะจากการสอบถามผู้เชี่ยวชาญ
ระบุถึงกลไกของเครื่องดักฟังว่า
จะทำงานต่อเมื่อมีคนโทรเข้าออก
และหลังตำรวจได้ข้อมูลจากค่ายโทรศัพท์แล้วเนี่ย
ก็จะไปยืนยันตัวผู้กระทำผิดเพื่อดำเนินคดี จริงๆกล่องดำผมก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ ไม่เคยพูดเลยตั้งแต่วันแรกแต่ ผมก็บอกว่ามีสายข่าวเขาก็ส่งข่าวมาว่าเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยนะ เอ่ออะไรผมลองทรง แต่ว่าคนทรงเดียวกับผมทำไมมันกังวล
เป็นหน้าที่ตำรวจ ถูกไหมครับสอง ผมถามผู้เชี่ยวชาญไปแล้ว
เขาบอกว่ามันจะมีรายการการโทรเข้า
เวลาจะดักฟังกล่องตัวนี้จะต้องมีการโทรเข้ามาที่ซิมตัวนี้
ผมก็เช็คมันทั้งหมดเปิดช่อง
เออไอ้เจ้าของซิม

คงไม่มีใครฉลาดน้อยไปปิดซิมมั้ง

ถึงด่าผมเดี๋ยวคุณความดันขึ้นเนอะ

แล้วผมก็บอกตรงแล้วว่าเป็นผู้ชาย

พวกรองทรงน่าจะหวั่นไหวหน่อย

เนี่ยพวกรองทรงน่าจะหวั่นไหวหน่อยแต่อย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยไม่ต้องไปหวั่นไหวอะ วันนี้ทนายสม
อียดนะคะยังแจกย้ำว่าแจกนะคะเป็นภาพมงคลให้กับกลุ่มยูทูบเบอร์แล้วก็แฟนคลับด้วยค่ะก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเหนือพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชในวันที่เก้าเมษายนตอนหกโมงเย็นนี่ค่ะ กำลังดูอยู่เหมือนกันเป็น อ่า เนี่ยแหละ ภาพมงคลเหรอ ตรงลานที่ว่า
ลุงพลก็ไปสร้างพญานาคแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องบุกรุกพื้นที่ป่าอยู่เนี่ย ใช่แล้วตอนนี้พญานาคก็ถูกหยุดสร้างแล้วก็ยังมีการพูดคุยอยู่ว่า
เอายังไงจะเก็บไว้หรือว่าจะทำอะไรทิ้ง

จะไปถ่ายภาพได้ก้อนเมฆเป็นอย่างนี้
ใช่ก็บอกว่าเป็นภาพมงคล

พระครูโสพลขันติพลากรหรืออาจารย์แจ๋ว
เจ้าอาวาสวัดถ้ำพระผาป่อง

ผมมองดูว่าเป็นรูปของเสียญพญานาคสำหรับผม คุณกัญชัยจะมองเป็นหมูก็ได้แบบคนนั้นก็ได้
คุณฟ้าอะไรนะหรือใครจะมองเป็นหมาก็ได้

พญานาคเสียนใหญ่ใช่ไหมผมคิดอย่างนี้

มันนัวมันนัว เนี่ยมันก็เยอะแยะไปหมดเนี่ยเห็นไหม

อยู่บ้านแต่ว่าไม่ได้ออกมาปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนเลย

ชี้แจงรายละเอียดคดีทั้งหมดคนเดียว อืม

เขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกัน
เรื่องภาพถ่ายคล้ายเสียญพญานาคเมื่อสักครู่นี้

ใช่หมอปลาบอกโอ้โหเห็นภาพนี้ปุ๊บขนลุกเลยอะ

พ่อปู่ปาริจิตนาคาราชอะไร
แต่เกิดจากการหักเหของแสงมากกว่า

ผมเห็นภาพครั้งแรกผมยอมรับว่า

ผมได้ไปกินยาถ่ายท้องมา

ก็จะมองว่ามันไม่มีอะไรเลย

ก็จะมองว่ามันคือภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เขาจะมองได้มากกว่าคนทั่วไป

หรือถ้ามองอีกทีหนึ่ง
ท่านคงโกรธหรือเปล่า เพราะช่วงนี้ท่านเจอคดีเยอะแยะ
และท่านก็หนาวสั่นเหมือนกันว่าจะโดนสารสั่งทุบหรือไม่สั่งทุบ
แต่ผมก็ยังเข้าข้างศาลนะว่าท่านเก่งฝ่าพ่อปู่ปาริจิต นะครับ
เรื่องภาพเป็นเรื่องของคนแสวงหาผลประโยชน์
พยายามต่อยอดเพื่อหาเงินหาทองให้กับตัวเองครับ
ก่อนแถลงข่าววันนี้นะครับทนายสมเกียจได้ชี้แจงกับ
บอกว่าให้เคารพการทำงานของสื่อมวลชนกรณีที่เขาเข้ามาทำข่าวที่บ้านลุงพลด้วย
ขอให้ต่างคนก็ต่างทำงานทำหน้าที่กันไป
เพราะทราบข่าวว่าสื่อมวลชนบางส่วนตอนนี้เกิดความไม่สบายใจ
ซึ่งระหว่างการแถลงข่าวเนี่ยมีสื่อมวลชนจากโทรทัศน์นะฮะ สาม ค่ะ
ช่องด้วยกันนะครับแล้วก็กลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ย
ที่มากันโอ้โหมากมายหลากหลายช่องเลยนะฮะที่มาทำการแถลงข่าวนะครับ
ฟังการแถลงข่าว หลังแถลงข่าวเสร็จสื่อมวลชนก็พากันเดินไปเก็บภาพบรรยากาศที่ลานพญานาค
แล้วก็ตามขั้นตอนก็ต้องมานั่งหาจุดที่มีการพิมพ์ข่าวส่งข่าว
พ่งส่งภาพกันก็อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพลนะครับ
ซึ่งเจ้าของอนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยเจ้าของบ้านเขานะฮะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพลเนี่ยให้สื่อมวลชนสื่อโทรทัศน์ต่างเนี่ยมานั่งทำงาน
แล้วก็มานั่งพักผ่อนตรงจุดนี้ได้ แต่พบว่าขณะที่สื่อมวลชนลงพื้นที่ทำงานครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
มียูทูบเบอร์เนี่ยมาแอบบันทึกภาพมาไลฟ์เฟซบุ๊กไลฟ์ยูทูป
แล้วบรรยายลักษณะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจผิด
แล้วก็เกิดความเสื่อมเสียกับสื่อมวลชนที่เขามาทำหน้าที่ตามปกติ
ในวันอื่นที่สื่อมวลชนลงพื้นที่ทำข่าวในพื้นที่ลานพญานาค
ก็มีลักษณะแบบนี้อยู่ตลอดนะฮะ
ข่าวมาดูอะไรตรงสะพานครับ วันนี้นะครับ นักข่าวช่องใหญ่ตอสาลาอีอีอีมาแล้ว มาทำข่าวอะไรครับ มาทำข่าวอะไรบิดเบือนหรือเปล่าเนาะ ถ่ายเห็นเห็นเลยนะครับ วันนี้ตาติมานะครับ มาทำไมตรงปู่ปริจิตกับแม่โสระพี ตรงนั้นคือใครครับเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองคือ
ครับ นี่รถครับ รถใครเนาะเอารถใครเนาะ ก็นี่แหละฮะ ในมุมของยูทูบเบอร์ที่เขาตามติดชีวิตลุงพล
ถ้าไปมองในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือลุงพลเองก็ไปร้องกรรมธิการของสภา
บอกเนี่ยถูกสื่อมวลชนเนี่ยที่เป็นสื่อโทรทัศน์หลักเนี่ยไปคุกคาม
ไปลิดลอนเรื่องสิทธิอะไรต่างนานา แต่อีกมุมนึงเนี่ยเวลาสื่อมวลชนลงพื้นที่ไปทำข่าวก็จะเจออย่างนี้เหมือนกัน
ใช่จริงยูทูบเบอร์ก็ถือเป็นสื่อประเภทหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารออกไปที่สาธารณะเนาะ
แต่เราไม่เคยทำอย่างนี้นะไม่เคยแบบไปไปไล่แอบถ่ายแล้วก็บรรยงบรรยาย
ก็เราไปลงพื้นที่ไปแล้วก็ ก็เจอลุงพลก็ขอสัมภาษณ์ไม่ให้ก็ไม่ให้ให้ก็ให้ เจอป้าแตนป้าแตนให้ก็ให้ไม่ให้สัมภาษณ์ก็ไม่ให้ ชัดเจน
ก็เก็บภาพบรรยากาศของพื้นที่ทั่วไป อีกอย่างลานพญานาคตรงนี้ ก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เขามาตรวจยึดไปแล้ว
คงจะไม่ได้ออกไปไหนมากมายหรอกก็คงจะทำบุญใส่บาทให้ลูกนั่นแหละ
จัดพิธีอะไรเป็นพิเศษกะว่ารอให้ครบสามปีก่อน
ค่อยจัดงานเพราะกลัวว่าน้องชมพู่จะไม่ได้บุญ
อันนี้เป็นความเชื่อตามท้องถิ่นนะคะ
งกรานปีที่แล้วก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยแม่เล่าให้ฟังบอกว่า
จำได้เลยว่าพาน้องไปเที่ยวดูประเพณีสงกรานที่เตางอยที่สกลนคร
เป็นการพาลูกไปเที่ยวปีแรกแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นปีสุดท้าย
นี่ผ่านมาเกือบจะหนึ่งปีแล้วสำหรับคดีน้องชมพู่
ถึงจะยังจับคนร้ายไม่ได้แต่แม่ก็ยังมีหวังค่ะ
อีกใจก็เผื่อไว้เหมือนกันนะทำใจเผื่อไว้บ้างเหมือนกัน
ว่ามันอาจจะไม่เป็นไปตามที่หวังไว้
เล่าบอกว่าช่วงนี้ฝันเห็นชมพู่บ่อยมาก
แทบทุกวันเลยในความฝันเนี่ยน้องไม่ยอมสบตาแม่
ถึงจะอยู่ใกล้กันแต่ก็เหมือนกับน้องไม่รู้ว่าแม่อยู่ใกล้
คือพาไปเที่ยวเฉยเออพาไปเที่ยวพาไปดูว่าคนเขาเขาเล่นสงการกันเขาเล่นน้ำ
มันเป็นยังไงพ่อพาน้องลงไปอยู่นะไปตรงตื้นตื้นอะ
แล้วเขาก็มีห่วงห่วงยางให้ เราก็เช่าห่วงยางไปเล่นนิดหน่อย
เขากลัวปิงชอบชอบเล่นน้ำมากฝันเห็นแต่น้องไม่สบตานะ
ทุกครั้งที่ฝันเห็นคือเขาอยู่ใกล้อยู่กับเราแหละ
แต่น้องไม่สบตามเหมือนว่าเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ด้วย

คือเขาก็เล่นปกติแต่ไม่สบตา
แต่เหมือนว่าเขาไม่ได้รู้ว่าเราอยู่ตรงนั้นด้วย
เหมือนอยู่กันคนละโลกแต่เหมือนว่าเขามีความสุขอยู่นะ

ทางเจ้าที่สาธารณสุขของอำเภอดงหลวง

เพื่อมาเก็บตัวอย่างหาเชื้อโควิดสิบเก้า
จากชาวบ้านคนหนึ่งในหมู่บ้านนะฮะที่กกตูมเนี่ยครับ
เนื่องจากชาวบ้านคนนี้เนี่ย
มีประวัติไปใกล้ชิดกับเพื่อน
ที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อ

ซึ่งชาวบ้านคนนี้เพิ่งเดินทางกลับมาจากกรุงเทพ

อ้าวทีนี้ละฮะเพราะว่า ก็ต้องมาเก็บตัวอย่าง
ดูว่าชาวบ้านคนนี้จะติดหรือไม่ติดอย่างไร
เพราะว่าช่วงที่กลับมาจากกรุงเทพเนี่ย
ถ้าเป็นช่วงฟักเชื้อหรือว่าเป็นช่วงแพร่กระจายเชื้อ

ทีนี้ก็ต้องไปตรวจทั้งหมู่บ้านนะฮะ
เดี๋ยวรอผลคนคนนี้ก่อนนะครับว่าตกลงแล้วเขาจะรับเชื้อต่อจากเพื่อนหรือเปล่า คุณผู้ชม